คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาก็ออกมาเปิดเผย
เรื่องของการจัดซื้อโคมไฟเครื่องบินไปแล้วนะฮะ
ในพื้นที่อำเภอบางพีสมุทรประการล่าสุด
ข้างเสาไฟมันมีกระถางต้นไซดอยู่
ไปดูซะหน่อยสิอ้าวทำไมกระถางต้นไสกระถางหนึ่ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท
แล้วมันกี่กระถางอะคะถนนเส้นนี้ โอ้ยมันเยอะมาก
แล้วประเด็นคือไปซื้อที่ไหนทำไมมันเกือบสามพัน
แพงนะคะ จริงมันเอ๊ะชาวบ้านซื้อกันมันก็ไม่น่าจะแพงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ
ที่ชมพู่ถามว่ากี่ใบแปดร้อยใบ อุ้ยคูณไปสิคะเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยมหาศาลเลยนะ
เพราะว่ามันมีการหุ้มสแตนเลสสองด้านทำเป็นรูปจักรยานนะฮะ
ติดกับสติ๊กมีสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงอีกโอ้โหสองล้านแต่ใบหนึ่งสองพันเก้าเอออะ
เขารวมตัวอุปกรณ์เสริมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
หลังจากที่โพสต์ไปก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะโอ้โหกระถางนี้เขาขายตามตลาดทั่วไป
มันหลักร้อยอย่างมากมันก็พันสองพันหรือเปล่า
ทำไมมันถึงแบบอะไรแบบนี้มันแพงจังเลย
เรื่องนี้ก็มีคำชี้แจงจากนายกอบตหนองปลือคุณอุดมกลิ่นพวงบอกว่า
ตอนนี้ทำการสืบเรื่องของราคาวัสดุจากผู้ค้าตามระเบียบแล้ว
ก็ได้ราคานี้มาแหละที่มันแพงเพราะอะไรมันก็มีสแตนเลสไง
แล้วมันก็มีใส่วัสดุสะท้อนแสงเข้าไปไอ้ตัวสแตนเลสเนี่ยจำเป็นต้องใช้เลเซอร์สกรีน

ยืนยันว่าสมกับราคาในการจัดซื้อ
และจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้องแล้ว
ฟังเสียงท่านนายกหน่อยนะครับ

เนี่ย การกำหนดราคากลางของเราเนี่ย
เราไปสืบราคาจากวัสดุ
แล้วก็จากผู้ค้าตามระเบียบมาแล้วนะครับว่าจึงได้ราคานี้ขึ้นมา
มันแพงวิธีการดำเนินการเราไม่มีปัญหาแล้วเราใช้มานานแล้วไง
ประชาชนเราเนี่ยคือทุกวันนี้สิ่งที่มีปัญหาคือรอบนอก

ท่านก็บอกว่าตรวจสอบแล้วสมราคา